วันนี้เราตามความคืบหน้าเรื่องของน้องจอยน้องจอยนางสาวนันทิดาวัยยี่สิบสองปีที่เสียชีวิต ค่ะ
วันนี้ศพของน้องอยู่ที่สาราการประเรียนของวัดศรีกอเหล่าบุรพาราม
ที่ตำบลปราศาสตร์อำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกดนะฮะ
ภาพฝั่งขวาของท่านเนี่ยนี่คือวันนี้นะฮะ ค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยนี่คือสภาพศพของน้องจอย
ที่แปดเมษายนความจริงวันนั้นที่น้องเสียชีวิตตั้งแต่คืนวันที่สี่เมษานะแต่มันเข้าสู่วันที่ห้าและตีหนึ่งตีสอง
ญาติจะชาปนกิจศพแปดเมษายนแต่ดูภาพฝั่งซ้ายนะฮะ
เดี๋ยวเอาขึ้นจอใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าพอเปิดโลงมาก่อนชาปนกิจศพเนี่ย
ปรากฏว่าแขนขา ร่างกายของน้องจอยเนี่ยนิ่มหมดเลยเหมือนคนปกติเลย
ใช่ค่ะใบหน้าไม่อืดไม่บวมไม่อะไรเลยนะคะ
ต้องฮะแล้วเอาเครื่องวัดชีพจรเนี่ยมาหนีบที่นิ้วแล้วมาวัดค่าดูเนี่ย
เครื่องมันทำงานด้วย ญาติก็แบบอุ้ยเนี่ยเห็นไหมฮะ ญาติเอ๊ะ ยังไงหรือว่ายังไม่เสียชีวิตหรือว่าอะไรยังไง ใช่
ญาติก็เริ่มไม่มั่นใจนะคะในช่วงวันนั้นน่ะ
เราถามอาจารย์เจษฎาอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อาจารย์บอกว่ามันก็เป็นไปได้นะไม่ใช่ว่าเป็นไปได้ว่าจะยังไม่เสียชีวิตนะ
ร่างกายของคนเราที่เสียชีวิตถ้าไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนนะมันจะมีช่วงที่แข็งตัว
ค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเครื่องวัดชีพจรนิดนึงด้วยนะคะ ใช่
ช่วงแข็งตัวแล้วมันกลับไปนิ่มนิ่มแล้วมันจะกลับมาแข็งตัวอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับสภาพศพส่วนเครื่องวัดชีพจร
วันนี้เราไปถามทางโรงพยาบาลที่เขาที่เขาวัดแล้วว่าเออตกลงทำไมมันถึงมีชีพจร
เอาดูภาพวันนี้หน่อยนะครับภาพวันนี้เนี่ยเราไปตามเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าครอบครัวของน้องจอยนางสาวนันทิดาสุขจันทร์อายุยี่สิบสองปี
บอกว่าอยากให้หมอปลาเนี่ยมือปราบสัมภเวษีมาดูให้อีกทางหนึ่งด้วย
เพราะกังวลใจว่าลูกสาวจะเสียชีวิตเพราะปอบเข้ามาสิงหรือเปล่า
นิติก็ไปนะฮะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข
แต่สภาพน้องจอยวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานเลยนะฮะ
คือสภาพศพเนี่ยนี่คุณแม่นะครับเอาผ้าเอาอะไรมาเช็ด
เพราะว่า น้องจอยเนี่ยวันนี้สภาพศพคือไม่อ่อนไม่นุ่มแล้วนะครับ
วันนี้มีลักษณะของอาการเหมือนกับคล้ายจะเริ่มมีกลิ่นเหมือนกับศพอะไรพวกนี้ออกมา

ถูกต้องนะครับ แม่ของน้องจอยนะครับชื่อนางจงรักอายุสี่สิบสามปีนะครับ
บอกว่าลูกสาวเสียชีวิต เพราะว่าก่อนหน้านี้ป่วยเป็นวรรณโรคนะครับ
มีปัญหาทางเดินหายใจรักษาอาการป่วยอยู่สามเดือน
นี่หมอปลามือปราบสัมภเวสี มานะฮะ
ที่คุณแม่บอกอยากให้มาดูเรื่องของปอบอะนะ
เดี๋ยวเราจะไล่ไปไปเรื่องของอาการป่วยก่อนนะครับ
น้องจอยเนี่ยแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ย ป่วยนะครับเป็นวรรณโรคนะครับอยู่สามเดือน นะฮะ
แล้ววันที่สองเมษายนเนี่ย
น้องจอยไปหาหมอตามนัด
หมอตรวจร่างกายแจ้งว่าไม่พบเชื้อแล้ว

เมษายนหกโมงเย็นน้องจอยบอกอยากกินเนื้อย่าง
จอยก็เลยไปกับน้องแล้วก็พี่ชายไปกินเนื้อย่าง
เสร็จแล้วกลับมาที่บ้านก็คุยกันอยู่ดี

ตีสองของคืนวันที่สี่เมษายนมันเข้าห้าเมษาแล้วล่ะ

จอยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ลักษณะกระวนกระวายนอนไม่ได้
ที่บ้านก็พาขึ้นรถกระบะเพื่อจะพาไปหาหมอ
ตอนนั้นน้องจอยก็เดินขึ้นรถเองได้นะครับ
แต่พอขึ้นบนรถกระบะไปเนี่ยนะฮะ
ลักษณะกระวนกระวายไม่ยอมนั่ง
ก็เลยย้ายเอาน้องจอยไปนั่งกระบะหลัง
พอขึ้นกระบะหลังรถก็มีอาการเหมือนเดิม
ทุลนทุลายอย่างนี้ฮะเหมือนหายใจไม่ออกมีกรี๊ดอยู่สองสามครั้ง

พาไปโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
น้องเสีย ออกจาก มือทำพิธีนะคะสิเผาน้อง
ผิวพรรณยังดีคือเก่า ตัวน้องอ่อน บ่มีเลือด

คือว่าน้องนอนหลับหรือจังไรก็ก็ อยากทดลองก่อนสีเผานะคะก็คือว่า
สิเผาเพิ่นก็ได้เครื่องอุปกรณ์ตรวจชีพจรหรือหยังหนูโมโหเนาะ
ที่หนีบปลายนิ้วมือนะคะ เพราะว่าก่อนที่หนีบคุณหมอก็บอกอยู่ว่าเครื่องตัวนี้
คุณหมอคนนั้นบอกว่าเครื่องตัวนี้ถ้าหนีบมือคนที่บ่มีชีวิตหรือว่าหนีบมือคนตาย
ตัวเลขสิบ่ขึ้นก่อนที่เพิ่นสิหนีบน้องเนาะ
เพิ่นก็ได้ทดลองกับคนคนเป็นก่อนนะคะ ตัวเลขมันก็ขึ้น แล้วก็มาลองหนีบน่อง
เทื่อแรกบ่ขึ้น นี่เทื่อสองมันขึ้น คุณหมอก็เลยว่า คุณหมอก็ให้เอา
สิให้เฮ็ดจังไดนะคะแล้วก็เลยว่าเอาน้องลงมาก่อน
แล้วลงมาหนีบเบิ่งอีกมันก็ขึ้นอีกตัวเลขก็ขึ้นอีก
นี่นะคะอย่างที่คุณแม่ของน้องจอยบอกนะคะ
คือคุณหมอบอกว่าน้องจอยเสียชีวิตก่อนจะถึงโรงพยาบาลแต่ปัญหาก็คือด้วยสภาพศพของน้องจอยก่อนหน้านี้
ไม่เหมือนกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วแต่วันนี้คือสภาพศพเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
เช้าวันนี้แม่ของน้องจอยไปดูร่างของน้องจอยที่อยู่บนเตียงนี่ค่ะ
มีผ้าห่มคลุมมีมุ้งกางที่ใบหน้าของน้องจอยวันนี้มีเลือดไหล
ทางรูจมูกนะคะ ใบหน้าเริ่มเขียวช้ำมีสีดำดำ
ร่างเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่า แม่ของน้องจอยนำทิชชู่มาเช็ดเลือดที่ใบหน้า
แอลกอฮอล์มาเช็ดฆ่าเชื้อโรค แขนขาของน้องจอย
วันนี้คือแข็งทื้อแล้วค่ะไม่สามารถยกได้
ไม่สามารถงอได้เหมือนก่อนหน้านี้ เมื่อคืนนี้นะคะคุณผู้ชม
มีร่างทรงกุมารสังทองสดใสมาทำพิธีเรียกวิญญาณของน้องจอยกลับเข้าร่าง
ทำพิธีเรียกวิญญาณสามรอบนะคะ ครั้งแรกทำพิธีสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง ครับ อื
ร่างทรงบอกว่าวิญญาณจะเข้าร่างตอนสามทุ่มเพราะวิญญาณของน้องจอยไปเที่ยวอยู่งานหมอลำ
อันนี้ร่างทรงบอกนะคะ บอกวิญญาณยังไม่กลับเข้าร่าง
พอถึงเวลาวิญญาณของน้องจอยก็ยังไม่กลับเข้าร่างอีก
ร่างทรงบอกสามทุ่มก็ยังไม่กลับเข้าร่างอีก
ก็เลยทำพิธีครั้งที่สองตอนประมาณสามทุ่มกว่าสักสามทุ่มสิบนาทีได้
อ่า จนถึงสี่ทุ่มนะคะ ร่างทรงบอกว่า น้องจอยลงไปเล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำเหรอ กลับเข้าร่างไม่ถูกแล้วแหละ
จำร่างตัวเองไม่ได้ ก็เลยทำพิธีครั้งที่สามช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มกว่าเลยนะคะ
ครับ ร่างทรงก็บอกว่าก็ยังไม่กลับเข้าร่าง
เพราะว่าร่างของน้องจอยเปลี่ยนแปลงไป แล้วคิดว่าคงไม่กลับมาแล้ว
อืมครับ คือไม่ฟื้นกลับขึ้นมาแล้ว
ร่างทรงเพิ่นก็บอกว่าน้องเล่นเล่นน้ำอยู่ในสระ ในสระเดี๋ยวก็ขึ้นมาเพิ่นก็เอิ้นขึ้นมา
แต่ว่าน้องเขาล้างไม่ได้ เพราะว่าร่างกายเพิ่นบ่บ่บ่คือเก่า
เพิ่นจำเจ้าของเพิ่นบ่ได้นะคะ
จับเจ้าของเพิ่นบ่ได้ร่างกายเพิ่นบ่คือเก่า
ก็เปิดตำหนิให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ยังบ่ยอมเข้า
ร่างทรงก็ถามว่าให้ให้ทั้งญาติเลือก
ตอนส่งที่แรกน่ะบอกว่าน้องไปเล่นหมอลำไปมวนกับโมอยู่หน้าเวทีอยู่ค่ะน้องบ่ทัน

แม่บอกแบบนี้ค่ะคือลูกสาวแม่กรีดร้องเสียงดังมาก
แลบลิ้นปลิ้นตาแล้วล้มลง แม่เนี่ยนะเอาสมุนไพรไปทาที่ขาลูก อ่า
แล้วนำลูกขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล ระหว่างที่นำลูกสาวไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยปัสสาวราชด้วยนะคะแล้วมีอาการแปลกมาก
อันนี้คือสิ่งที่แม่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกแม่ แม่สงสัยว่า ปอบเข้าสิงหรือเปล่า
ครับหรือเป็นเรื่องของวิญญาณลี้ลับอาถรรพ์อะไรไหมอยากให้หมอปลามาช่วยดูหน่อย
ว่าลูกสาวแม่ถูกปอบเข้าสิงจนเป็นแบบนี้หรือเปล่า ออกจากเฮือนเวลาบ่ถึงสิบนาทีน้องก็มีการกระเสือกกระสนกระวนกระวายแบบ กระเสือกกระสนสะบัด
มือนะคะแล้วก็แลบลิ้นออกมานำแล้วก็เฮ็ดหูเฮ็ดตาใส่แม่ แล้วก็พี่น้องที่เพิ่นมาเพิ่นก็เห็นนำนะคะ เฮ็ดใจอยู่สองเทื่อสามเทื่อบัดนี้น้องก็กรีดกรีดเสียงดังสองเทื่อสามเทื่อน้องก็อ่อนโตไปเลย กับมือตก

ก่อนหน้านี้สามเดือนน้องจอยป่วยเป็นปอดอักเสบเป็นวรรณโรคนะฮะ ค่ะ

เมื่อคืนก็รอหมอปลาฮะระหว่างรอก็คงจะในความหวังของครอบครัวนะ
ก็เลยให้ร่างทรงอะไรมาดูเรื่องของวิญญาณเข้าร่างเนี่ย
สุดท้ายก็ไม่มีวิญญาณกลับมาเข้าร่างนะครับ

บอกว่าร่างทรงทำพิธีเรียกวิญญาณน้องสาวอยู่สามครั้ง

ร่างทรงก็เลยให้เอาร่างน้องเนี่ยไปทำพิธี
คือทำยังไงเนี่ยก็ไม่กลับเข้าร่างนะครับ
แล้วศพของน้องก็เริ่มมีอาการลักษณะเลือดไหลออกจมูก
ท้องอืดใบหน้าเริ่มมีสีคล้ำแล้ว ค่ะ

แต่ที่ทำไปก็คือเพื่อความสบายใจของครอบครัว
ตอนนั้นก็คือมีความคิดว่าน้องไปแล้ว

คือน้องไม่ได้อยู่แล้วคิดว่าน้องไปแล้วแน่นอน
แล้วร่างทรงกุมารสังทองอะไรเขาบอกว่ายังไงครับ
ก็ก่อนที่เขาจะไปเขาก็จับมือ
เขาก็บอกว่าถ้าเป็นสภาพแบบนี้
เขาก็น่าจะฟื้นกลับมานะ

อยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยดูให้หน่อยนะคะ
ว่าก่อนที่น้องจะเสียชีวิตถูกปอบเข้าสิงหรือเปล่า
หมอปลาเดินทางไปจริงนะคะ
นี่ค่ะ หมอปลาไปที่วัดศรีกรเหลาบุรพารามที่ศรีสะเกษนะคะ
หมอปลาไปคุยกับแม่
แล้วก็เล่าว่าระหว่างที่เดินทางไป
ก็ภาวนาให้มีปฏิหาร

ฝันว่างูเต็มบ้านแม่เลยค่ะ
งูหมายถึงผู้ที่มานำวิญญาณของน้องไป
หมอปลาบอกว่าน่าจะหมายความว่าน้องเสียชีวิตจริงแล้วแหละ
แล้วหมอปลาก็ขอดูสภาพศพนะคะ
หมอปลาใส่ถุงมือจับที่ปลายเท้าแบบนี้
แล้วยืนยันกับแม่ของน้องจอยว่า ไม่มีปฏิหารอะไร

สาเหตุที่ศพของน้องจอยยังไม่เน่าเปื่อย
ร่างกายยังนิ่มอยู่ไม่แข็งทื้อในช่วงแรก
แขนขายังจับงอได้เนี่ยค่ะ
หมอปลาบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะธาตุไฟในตัวมีปริมาณมาก
หมอปลาเลยแนะนำให้แม่รีบทำพิธีชาปนกิจศพลูกสาวนะคะ
เพื่อส่งวิญญาณนะคะและนำเท่ากระดูกไปลอยอังคารให้หมด
อย่าเก็บไว้อย่าบอกใครด้วยนะ
อย่าบอกใครว่านำเท่ากระดูกไปลอยอังคารที่ไหน
หมอปลาบอกว่าศพลักษณะนี้ค่ะ
เป็นที่ต้องการของพวกที่เล่นคุณสัยมนต์ดำอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่าบอกใครนะว่าไปลอยอังคารที่ไหนนะคะ
แม่ที่น้องยังนิ่มมันไม่ใช่ปฏิหารหรอก

คนเราอะพี่แม่มันจะมีดินน้ำลมไฟ
แต่ถ้าธาตุตัวไหนที่มันมากกว่าคนอื่นเขาเนี่ย
บางคนเคยได้ข่าวไหมยิงไม่เข้า

เพราะเดี๋ยวไอ้พวกหมอผี
มันจะเอาเท่ากระดูกเนี่ยเป็นเครื่องรางเลยแม่
อันนี้คือสิ่งที่พวกหมอศัยศาสตร์เขาหา
และผมแนะนำแม่ว่าแม่เผาล่ะ
อันนี้คือผมไม่ได้นะมันไม่มีปฏิหารอันนี้
ผมภาวนามาตลอดทางว่า

เมื่อกี้ตอนที่พี่ติจะส่งไปอะ

ผมก็ยังมีความเชื่อว่าธาตุเขายังไม่แตก

ก็ขอร้องว่าปฏิหารมันน่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวแม่

ในร่างกายเขาเยอะแม่เข้าใจนะ
ที่บอกว่าวิญญาณน้องไปเที่ยวหมอลงหมอลำ

หมอปลาก็บอกกับแม่ของน้องจอยว่า
ขอให้แม่พาไปดูที่บ้านหน่อยได้ไหม
เพราะว่าหมอปลาฝันแปลกฝันเห็นงู
ตอนเช้ามืดระหว่างที่เดินทางมา

ก็เริ่มสำรวจจากหน้าบ้านก่อนเลยค่ะ
หมอปลาบอกว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้

ว่ามีการต่อเติมเมื่อสองปีก่อน
หมอปลาก็ทักขึ้นมาเลยเรื่องของการต่อเติมนี่แหละค่ะ
หลังคาส่วนที่ต่อเติมอะค่ะ

สูงกว่าหลังคาบ้านเดิม

เป็นเหมือนครอบไปทับหลังคาบ้านหลังคาอันเก่าอะนะคะ
หมอปลาบอกว่าลักษณะแบบนี้
ตามหลักห่วงจุ้ยไม่ดีนะคะ

จะเกิดเรื่องร้ายกับคนในครอบครัว

แม่นี่ปลูกไปกี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณสองปีกว่าละค่ะสองปีกว่า

หลังจากนั้นเนี่ยหมอปลาก็สำรวจในบ้านโอ้โห
เดี๋ยวสังเกตอาการหมอปลานะคะ

เริ่มตั้งแต่หน้าห้องนอนค่ะแล้วก็เข้าไปในห้องนอนนะคะ
แม่ของน้องจอยบอกว่าก่อนที่น้องจอยจะเสียชีวิต

หมอปลาก็เลยบอกว่าอ๋อที่ฝันเห็นงู
แล้วก็พอเข้ามาในบ้านแล้วเริ่มมีอาการจะอาเจียน

แปลว่ามันมีสิ่งลี้ลับ

เป็นดวงวิญญาณของน้องจอยที่มาขอให้ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ไม่ก็อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่มารอรับน้องจอย

ครับ

ที่ผมแย่น่ะนั่นคือสัมผัสกับดวงวิญญาณน้อง
ที่เห็นงูน่ะ นั่นแหละคือวิญญาณน้องที่เขา จะมารับน้องไป
แสดงว่า จิตวิญญาณน้องอะมันเขาไม่ได้ไปเที่ยวหมอลำ
ตามที่หมอดูบอกหรอกเขาก็อยู่ณจุดนี้เขาไปไหนไม่ได้

ร่างกายเขาอะมันไม่ไหวพอร่างกายไม่ไหวเนี่ย
มันหายใจไม่ออก พอหายใจไม่ออกทุกอย่างตามก็จะเหลือก
ตอบคำถามแม่เรื่องที่แม่สงสัยว่าลูกสาวจะถูกปอบเข้าสิ่งเข้าร่างหรือเปล่า
ถึงแลบลิ้นปลิ้นตาก่อนจะเสียชีวิต

ลักษณะคนที่แบบ เฮือกสุดท้ายอะไรประมาณนี้ แย่มาก ค่ะ

เรียกดวงวิญญาณของน้องจอยที่หน้าห้องนอนนะคะ
นำรูปของน้องจอยมาตั้งเอาไว้นะคะ
จุดทูบหนึ่งดอกสวดมนต์แล้วก็ให้แม่เรียกชื่อลูกสาว
แล้วก็ให้แม่นำทูบไปปักเอาไว้ที่วัดนะคะ
ที่มีการนำศพของน้องจอยไปไว้อะค่ะ
แล้วหมอปลาก็บอกว่าขอตั้งข้อสังเกตนิดนึง
เรื่องของชื่อจริงของน้องจอยอะค่ะ

หมอปลาบอกว่าจากประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีที่ช่วยเหลือคนมาเนี่ยนะ
คนที่มีชื่อจริงที่มีคำว่าธิดา
แต่ใช้ทอทหารไม่ได้ใช้ทอทง

อันนี้คือจากประสบการณ์ของหมอปลาเองอะนะ
หมอปลาบอกว่าถ้าแต่งงานก็จะมีอันพลัดพรากอย่าร้าง

แต่ถ้าไม่ได้แต่งงานก็ชีวิตดีนะ
หมอปลาบอกว่าเนี่ยเคยเจอคนที่มีชื่อแบบนี้
ลักษณะชีวิตเป็นแบบนี้ตลอดเลย

ใช่นะคะ เฉพาะคนที่หมอปลาเขาเคยเจอ

คุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นหลังจากนี้นะคะ

แม่ได้บอกกับดวงวิญญาณของลูกสาว

แม่ไม่กล้าแม้กระทั่งเข้าไปในจุดที่น้องจอยเคยนอนนะคะ
จุดที่น้องจอยอยู่ก่อนจะเสียชีวิตแม่ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยนะ
ทำให้ตอนนี้แม่บอกว่าอันหนึ่งสิ้นข้อสงสัยแล้ว
เรื่องของผีปอบว่าผีปอบเข้าสิงลูกแม่หรือเปล่า
สิ้นสงสัยไปแล้วเรื่องที่อาการแปลกแลบลิ้นปลิ้นตาก่อนเสียชีวิต
แม่ก็เชื่อว่าก็น่าจะเป็นอย่างที่หมอปลาบอกนั่นแหละ
ว่าน้องจอยอาจจะขาดอากาศหายใจหายใจเฮือกสุดท้ายอะค่ะ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่หลายท่านก็อาจจะสงสัย

นี่คือท่านภูมิในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปราศาสตร์นะครับ
คือเรื่องเอ๊ะทำไมไปตรวจวัดชีพจรของน้องจอยหลังจากที่
เปิดโรงศพก่อนชาปนกิจศพแปดเมษาร่างกายแบบนิ่มอ่อนเหมือนคนปกติ
แล้วชีพจรเนี่ยเครื่องวัดยังทำงานขอดูภาพในวันนั้นหน่อยนะฮะค่ะ
ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพตรงนี้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ขอดูสักครั้งหนึ่งที่วัดชีพจรตรงนี้นะฮะ คือเครื่องมันยังทำงาน
ยิ่งทำให้ญาติเขาแบบเฮ้ย หรือจะยังไม่เสียชีวิตนะฮะ ท่านผอวชิระเนี่ยบอกกับเราว่า
กรณีที่เกิดขึ้นของน้องจอยหรือว่านางสาวนันทิดาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ของรอพอสตปราศาสตร์ไปตรวจสอบ หลังได้รับแจ้งจากญาติผู้เสียชีวิตว่า
เปิดโลงมาก่อนจะเผาศพสภาพไม่เหมือนคนตายอาจจะยังมีชีวิตหรือเปล่า
ก็ไปดูนะฮะหยิบเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วไปด้วย
แล้วก็เหมือนที่เห็นค่ะนะฮะเครื่องมือเนี่ยมันทำงานนะครับ
โดยเครื่องมือนี้ใช้วัดออกซิเจนในเลือดจากปลายนิ้วนะครับ

ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือน้องจอยเนี่ยมีค่าออกซิเจนในเลือด
ในระดับ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า นี่คือเสียชีวิตมาสามวันนะครับ
เมษายนแล้วก็เปิดโลงแปดเมษายนก่อนชาปนกิจศพ
แล้วเครื่องเนี่ยแสดงผลชีพจรคือระหว่าง ห้าสิบเอ็ด ถึง หกสิบเจ็ด
ทีนี้ถ้าตามปกติแล้วค่าออกซิเจนในเลือดของคนโดยทั่วไป
เมื่อวัดด้วยเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วค่าปกติมาตรฐานคือต้องไม่ต่ำกว่าเก้าสิบห้านะฮะ
ที่ศพน้องจอยเนี่ยคือ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า
ส่วนค่าชีพจรปกติชีพจรมนุษย์ต้องอยู่ที่ประมาณหกสิบครั้งขึ้นไปต่อนาที
แต่ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยครั้งต่อนาทีนะครับ
ของศพของน้องจอยเนี่ยอยู่ระหว่าง ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบเจ็ด

ผลการตรวจเนี่ยนะฮะถือว่าต่ำกว่ามาตรฐาน
คือมันมีค่าขึ้นแต่มันต่ำกว่ามาตรฐาน
คำถามคืออ้าว คือถ้าคนตายมันไม่ควรจะขึ้นเลยไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะสิ

ท่านผอรพสตประสาทบอกว่าปกติแล้วถ้าถ้าเครื่องนี้เอาไปใช้วัดกับคนไข้ทั่วไปผลออกมาแบบนี้เนี่ย
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลใหญ่เลยนะฮะ
เพราะถือว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตต้องรีบไปเลยนะครับ
แต่กรณีนี้คือเขาเสียชีวิตไปแล้วมันก็ต้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่อง
มาตรวจเช็คมาคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดแล้วนะครับ
สาเหตุมันเกิดจากอะไรที่เครื่องวัดมันถึงมีตัวเลขขึ้นแบบนี้แม้จะค่าต่ำก็ตาม
หนึ่งก็คือผู้เสียชีวิตที่ศพผู้เสียชีวิตเขาทาเล็บ
สีของเล็บเนี่ยสีที่ทาเล็บมันมีผลทำให้การวัดปริมาณออกซิเจน จากเครื่องตัวนี้ มันคลาดเคลื่อนได้นะฮะ
เพราะว่าใช้แบบหนีบหนีบที่นิ้วค่ะนะฮะ
สอง ในระหว่างที่มีการวัดเนี่ยมีคนอยู่ใกล้หลายคนมากทำให้เครื่องอ่านเนี่ยมันอ่านค่าคาดเคลื่อนได้
สาม มันอาจมีคลื่นแสงผ่านนิ้วมือ เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยหนีบไม่ตรงตำแหน่ง อาจจะรีบหนีบ
หรืออาจจะคนเยอะคือหนีบไม่แน่นมันมีแสงผ่านได้ ค่ามันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้
แล้วก็สี่นะครับเครื่องมือที่ใช้ ทางท่านผอรพสตประสาทยอมรับว่ามันเป็นเครื่องมือที่ราคาไม่ได้สูงมาก
เป็นเครื่องมือราคาถูกที่ใช้เบื้องต้นในชุมชน คือถ้ามีคนไข้เข้ามาแล้วผลแบบต่ำมากๆก็รีบส่งโรงพยาบาลใหญ่
เพราะฉะนั้นพอเอาไปวัดเนี่ยค่ามันก็อาจจะออกมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราหาคำตอบให้นะครับ
ทั้งเรื่องศพของน้องจอยแล้วก็เรื่องของค่าวัดนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ถือว่าสิ้นสงสัยแล้ว ทางครอบครัวของน้องจอยก็เลยตัดสินใจฌาปนกิจศพน้องจอยช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ครับ ครับ
ก็นำศพออกจากศาลาไปที่ลานหลังวัดแบบนี้ค่ะทำพิธีฌาปนกิจแบบวิถีชาวบ้านคือการเผาเชิงตะกอน และครอบครัวก็เข้าไปดูหน้าของน้องจอยเป็นครั้งสุดท้าย
พระสงฆ์ก็จะสวดมนต์ส่งร่างน้องจอยนะคะจากนั้นเนี่ยสัปเหร่อก็จะจุดไฟที่กองฟอน ครอบครัวก็ เฝ้าดูน้องจอยให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ
ก็เป็นการฌาปนกิจหรือว่าการเผาแบบกองฟอนนะฮะ นี่เป็นช่วงจุดไฟนะครับ ใช่ค่ะ ก็ทางครอบครัวก็สิ้นสงสัยนะฮะก็เลยตัดสินใจฌาปนกิจศพละเกี่ยวกับเรื่อง ราวต่างๆนะครับ นะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะก็ชัดเจนในทุกประเด็น ครับ